ไปดูสิ่งที่สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้เราบ้างดีกว่า

ช่วงเกษตรทำเงินวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปราชบุรีนั่นแหละ

สิ่งที่เราจะพูดถึงเนี่ยเขาบอกว่าออกสู่ตลาดแล้ว
แล้วบอกเลยว่าขายดิบขายดีมาก
และผลผลิตที่ผมพูดถึงมันคืออะไร
ติดตามไปพร้อมๆกันในช่วง เกษตร ทำเงิน เกษตรทำ เงิน
เอาล่ะคุณผู้ชมดูจากภาพมุมสูงบอกไว้เลยว่านี่คือ
สวนชมพู่ทัพทิมจันทร์

เป็นของคุณประยูนวิสุทธิภัยศาลเกษตรกรชาวอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ตอนนี้นะผลผลิตออกแล้ว
นี่อย่างนี้เลย
ใส่มาเป็นเรือแล้วใส่มาเป็นถัง
เออเขาบอกว่า ออกผลผลิตมาเต็มคาราเบล

ตอนนี้เก็บมาจากสวนแบบสดๆล่องเรือมาหาลูกค้าสักคน

และตอนนี้พนักงานเขานะที่สวนกำลังคัดแยกไซส์คัดแยกขนาดเพื่อเตรียมบรรจุใส่รังและส่งขาย
เขาบอกว่าโอ้โหบอกเลยทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ส่งขายกันแบบสบาย

แล้วเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าปีนี้ชมพู่ทับทิมจันทร์ที่ปลูกสามารถเก็บผลผลิตได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบ ตันต่อปี

ส่งขายในประเทศแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่เหลือเอาไปต่างประเทศเลย
ไปที่ไหนบ้างคะ อ่ามาเลมาเลมาเลเซีย มาเลมาเล อ่ามาเลเซียสิงสิงสิงสิง อ่าไม่ใช่สิงคโปร์สิงคโปร์ อ่าแล้วยังมีจีน China China. สิงคโปร์ สิงคโปร์
รวมแล้วนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ส่งไปยังต่างประเทศจีนเยอะสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อันนี้ต้องยอมรับนะประเทศจีนเนี่ยถือว่าเป็นตลาดใหญ่ที่ชอบมากสินค้าต่างๆอุปโภคบริโภคจากประเทศไทยนะครับ
เขาบอกว่าเหตุผลที่ทำให้ชมพู่ทัพทิมจันทร์ขายดิบขายดี
ในช่วงนี้เนื่องจากชมพู่ที่นี่นะรสชาติหวานกรอบผลสีแดงมันคล้ายสีของทับทิม
ซึ่งยิ่งแดงคนจีนยิ่งชอบ ตุ๊จีนเนี่ยโอ้โหหากันเลย
เขาเชื่อว่าเป็นสีมงคลและนิยมไปประกอบในพิธีเครื่องเส้นไหว้บรรพบรุษ
และนำไปเป็นของฝากช่วงเทศกาลจุดจีนด้วยครับ
ส่วนราคาชมพู่ที่ขายในประเทศปัจจุบันอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท
หากส่งไปยังจีนนะจะอยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบถึงแปดสิบ บาท
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณภาพและเรื่องของช่วงเวลาในการส่งออกนะ
เออจริงแต่เขาแพ็คไว้อย่างดี อ่านไปน้ำลายก็พุ่งไป
ไม่ใช่อะไรนะผมนึกถึงตอนที่แบบเคี้ยวชมพู่เข้าไป
กรอบมันกรอบมันชำกรอบเออนะแล้ว
เห็นเขาขายในราคาในไทยก็ถูกด้วยนะ มีโอกาสอุดหนุนกัน ใช่